คุณผู้ชมที่สุราธานีมีคนตายนะคะ
เป็นเหตุเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ท่าเรือ
เอามีดเนี่ยแทงคนขับรถบรรทุกขนสินค้าในท่าเรือ
เรื่องนี้ฝั่งภรรยาคนตายบอกว่า
สามีฉันต้องตายเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้

ช่วยชีวิตนายธิวานะคะ
ผู้ตายคือนายธิวาหอทองอายุสี่สิบสี่ปี

ปั๊มหัวใจอยู่สิบห้านาทีแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท่าเรือเอกชนที่ตะบนบางกุ้ง
อำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็คือ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี ผู้ตายนายทิวาคือผู้ชายคนนี้นะคะ
ส่วนคนก่อเหตุคือนายประสิทธิ์ศรีขวานอายุห้าสิบสองปี
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำท่าเรือค่ะก่อเหตุเสร็จหลบหนีไป
แต่สุดท้ายตำรวจไปตามจับตัวได้นะคะซึ่งไปจับตัวได้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ประมาณห้ากิโลเมตรค่ะ สอบปากคำนายประสิทธิ์เขาเล่าเหตุการณ์แบบนี้
สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ปล่อยรถให้เข้าท่าเรืออยู่
รถของคนตายคือนายธิวาเนี่ยมาถึงคันแรกเขาก็ยกทงเขียวโบกเอาให้เข้ามาเลย
แต่นายธิวากลับจอดรถปิดกระจกแล้วไม่ยอมขับเข้ามาเขาเรียกอยู่หลายครั้งก็ไม่เข้ามา
จนกระทั่งรถคันที่สองมาถึงนายธิวาก็ขับแซงคันที่สองขึ้นมาแล้วเปิดกระจกด่าเขา
ทำนองเหมือนกับว่าเอาทำไมไม่บอกให้เขาเข้าไปอะไรแบบนั้น
ด่าทั้งเขาด่าทั้งหัวหน้ารอปภ.
หลังจากขับเข้ามาจนถึงขึ้นตาชั่งแล้วนายธิวาก็ยังด่าไม่หยุด
และคราวนี้จอดรถเดินลงมาต่อว่าเขาด่าพ่อด่าแม่เขา
แล้วก็เริ่มชกต่อยกับหัวหน้ารอปภ หลังจากนั้น เดินมาต่อยเขาด้วย
เขาก็เลยคว้าไม้กระบองอะค่ะฟาดป้องกันตัวไปหนึ่งครั้ง
ทีนี้ประเด็นมันคือว่าไม้กระบองข้างในมันเป็นมีด
คือไม่ได้ฟาดที่กระบองแต่ว่าดึงที่เป็นมีดออกมาแล้วฟาดหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ที่แน่คือลักษณะของคนตายคือถูกแทงเข้าไปใต้คางอะค่ะ
ก็เห็นว่านายธิวาหยุดเดินถอยหลังไปสองสามเก้าแล้วก็ล้มฟุบลงไปแบบนี้
นายประสิทธิ์บอกว่าเขาไม่ได้หนีนะที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
เขากลับไปที่บ้านเพื่อติดต่อให้ผู้ใหญ่พาเข้ามอบตัวค่ะ
เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่นะคะก็ได้คุยกับภรรยาของนายประสิทธิ์คนก่อเหตุนะคะภรรยานี่เล่าทางน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าเมื่อวานนี้อยู่สามีขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านด้วยท่าทีตื่นตระหนก

แล้วก็ติดต่อผู้ใหญ่ที่เคารพให้พาเข้ามอบตัวจริง
ตอนที่ติดต่อผู้ใหญ่ให้มอบตัวตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะคะว่า
คนเจ็บอะตายแล้วพอจังหวะที่ตำรวจมาตามจับตัวถึงบ้านแล้วบอกว่าเนี่ย ครับ
รู้ไหมว่าคนที่คุณทำร้ายเขาตายแล้วนะ
ภรรยาบอกสามีร้องไห้โฮเลยค่ะ
แล้วประโยคแรกที่ออกจากปากเขาก็คือผมต้องติดคุกกี่ปี
ในฐานะภรรยาเธอบอกว่าไม่เชื่อว่าสามีจะทำร้ายใครจนถึงตาย
เพราะปกติไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน
เธอบอกขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตแทนสามีเธอด้วยค่ะ
จากนั้นทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดมะม่วงตลอดนะคะ
ที่อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครอบครัวเนี่ยนำร่างนายธิวามาบำเพ็ญกุศล
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสามคนของคนตาย
มากอดศพลาพ่อเป็นครั้งสุดท้าย

เราได้คุยกับภรรยาของนายธิวาเขาบอกว่า

เพื่อนสามีโทรมาแจ้งบอกสามีถูกแทงที่ท่าเรือให้รีบไปด่วน
เธอก็รีบบึ่งมอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ
แต่จังหวะที่เธอไปถึงเนี่ยโอ้โหภาพที่เห็น

เพราะหัวใจสามีเธอหยุดเต้นไปแล้ว

ที่สามีต้องมาเสียชีวิตจากเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้
เธอบอกว่าเธอจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เรื่องเล็กน้อยทำไมต้องทำถึงถึงตาย

แล้วลูกเมียอยู่ยังไงอะคือแบบเขาคิดไหมอะคนทำอะเอาคดีให้ถึง
นั่นคือเสียงตอกฝาโลงนะคะ
เมืองต้นความคืบหน้าทางคดีตำรวจแจ้งข้อหา

แล้วก็จะคุมตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดสุราธานีวันพรุ่งนี้ค่ะ
ซึ่งท้ายคำร้องเนี่ยพนักงานสอบสวนบอกว่า
คัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะถือว่าเป็นเหตุคดีอุกชะกันนะคะ